คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่เรื่องนี้ดีกว่านะคะ
มันเป็นดราม่ากลิ่นแรงหึงเลยนะคะสำหรับวงการลูกทุ่งค่ะ
ออกมาแฉออกมาขุดเป็นชาวสวนหรือเปล่าขุดเก่งเหลือเกินนะฮะ
ออกมาขุดข่าวนักร้องลูกทุ่งเจ้าของฉายา
ลำเสียงแหบมหาเสน่ห์สิริพรอำไพพงศ์ค่ะ
ถูกลูกบุญธรรมที่คิดจะฝากผีฝากไข้ยามแก่
ซึ่งลงทุนเปิดคลินิกเสริมความงามให้ดูแล
หากหลังกิ๊กกับสามีพี่นางซึ่งป่วยเป็นมะเร็ง
ลูกทุ่งรุ่นใหญ่นะคะช้ำหนักปิดกิจการแล้วก็หันหลังให้กับวงการ
โอ้ข่าวนี้แรงเหมือนกันนะคะเออ
บันเทิงไทยรัฐค่ะไม่รอช้าติดต่อสอบถามไปยังพี่นางสิริพรนะคะ
เจ้าตัวก็ไม่ขอลงรายละเอียดค่ะ
บอกแต่เพียงว่าได้เลิกลากับอดีตสามีมากว่าเก้าเดือนแล้วนะ
ส่วนคลินิกเสริมความงามพอนิต้าค่ะที่ทำกับลูกบุญธรรมนั้น
รับว่าปิดไปแล้วเกือบปีเช่นกัน
และตัวพี่นางตอนนี้ค่ะได้ย้ายสัมมโนครัวไปอยู่ที่บ้านจังหวัดอุดรธานีแล้ว
ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใครทั้งสิ้นนะคะเออขอเคลียร์ตัวเองแบบนี้
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นภาพตั้งแต่ตอนพี่นางวันเปิดคลินิก
แรกพี่แจ๊กกะรีนก็ไปเสริมความงามมาเรียบร้อยแล้ว

แม้นะคะเปิดเร็วปิดเร็วซะเหลือเกินเสียดายจริงนะคะ
ส่วนเรื่องกระแสข่าวที่บอกว่าเธอนั้นหันหลังให้กับวงการบันเทิงแล้วค่ะ
นักร้องลูกทุ่งแหบมหาเสน่ห์เผยว่า
ซึ่งหากค่ายป้อนงานให้ก็ยังรับทำอยู่
ส่วนหลังจากนั้นค่ะขอปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ
ตอนนี้หากมีเวลาขอมุ่งสู่ทางธรรม
โดยวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมค่ะก็จะจัดงานทอดผ้าป่าด้วยนะคะ
ที่วัดป่าสว่างธรรมอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ซึ่งเป็นวัดที่พี่นางนั้นได้ร่วมบริจาคทรัพย์นะคะ
สมทบทุนในการก่อสร้างมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ
อันนี้ก็อนุโมทนาด้วยนะคะพี่นางค่ะ
แหมมันประจวบเหมาะพอดิบพอดีเลยนะคะ

จะปล่อยซิงเกิ้ลใหม่ที่มีชื่อว่า
คนนี้ผัวเฮาคนนี้ผัวเราแปลเป็นภาคกลางนะคะ
ไปได้กว่าสามสัปดาห์นะคะบอกเลยว่ายอดวิวถล่มทลายนะคะ

คือเรื่องที่เกิดขึ้นนี่เขาไม่ได้โปรโมทเพลงเขานะ

แต่ว่าไม่รู้เนื้อหาเรื่องนี้เอามาจากชีวิตจริงหรือเปล่านะ

ลูกบุญธรรมที่ถูกกล่าวถึงที่ถูกอ้างถึงของพี่ นาง ค่ะ
ตกเป็นข่าวด้วยเนี่ยก็ร่ายยาวความรู้สึกเลยค่ะ
แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นกันนะ
ประมาณว่ามีผู้หญิงคนนึงชื่อเล่นลอลิง
เข้ามาในครอบครัวของเขาเมื่อแปดเดือนที่ผ่านมา
ซึ่งมาในคราบคนใจบุญมักเป่าหูใส่ร้าย
โดยเฉพาะเรื่องชู้สาวและเขาก็ยุให้ขายบ้านขายกิจการ
นี่คือแผนเข้ามาทำลายครอบครัวของผู้หญิงคนนั้น
เออนะคะก็จับต้นชนปลายกันเอาเองแล้วกัน
ลูกคุณลูกบุญธรรมด้วยนะคะคุณออนด้วยละกัน

ก็มีการแบบว่าเอารูปคู่ด้วยนะรูปคู่นะคะ แชร์กันบอกว่า
เป็นรูปที่ลูกบุญธรรมถ่ายกับคุณพ่อ
ก็ดูแบบแนบชิดสนิทสนมอะไรประมาณนี้แหละ
ว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าเพราะว่าลูกบุญธรรมเนี่ยก็เป็นสาวเป็นนางแล้วนะคะ